พูดถึงพิษบูเนี่ยนะคะหลายคนจะกลัวเลยดูด้านหลังของเราหน่อยค่ะเพราะว่าพิษบูเป็นหมาพันธุแต่เจ้าของเขาบอกว่าบูบูตัวนี้นะมันไม่ดูมันไม่เคยกัดใครแต่คุณผู้ชมด้านหลังคุณขวัญคือทั้งคุณคุณป้ารวมถึงคุณตาท่านนี้โดนเจ้าบูบูเนี่ยมันกระโจนเข้าไปใส่เนี่ยนะคะแล้วดูจัง

จะจับเจ้าบูบูหน่อยค่ะ ให้หลุดนะครับ โอ้โห คุณผู้ชม นี่ฮะโอ้ โหเจ้าบูบูร่างกำยำล่ำสันนะ ใช่
ดไว้แบบนี้ มันโดนอะไรบ้างคุณไม่ใช่แค่กดอย่างเดียวคือบีบคอ
กดหัวไปกับพื้นแล้วปากก็โดนมัดอยู่ด้วย
คุณผู้ชมบอกไว้ก่อนเลยเจ้าบูบูตายนะ

ใช่เนี่ยค่ะชาวบ้านจับมันเนี่ยจนมันตายเนี่ยนะคะ
เจ้าบูบูตัวนี้อายุสองปีค่ะ ช็อตนี้เนี่ยเป็นช็อตที่บูบูไปวิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้านแล้วนะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าบูบูมันหลุดออกมาจากบ้านเจ้าของคงจะลืมปิดกรอนประตูรั้วนั่นแหละ
แล้วมันก็มาวิ่งไล่กัดคนแถวนั้นคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้สองคนค่ะ
คนหนึ่งคือคุณป้าคุณป้าเนี่ยนะชาวบ้านก็พาส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
คุณที่คิ้วซ้ายมีแผลอันนี้เราย้อมสีแล้วนะคะ

คุยกับคุณตาคุณตาเล่าให้ฟัง

คุณตาเล่าให้ฟังหน่อยจังหวะนั้นตอนแรก
บูบูมันยังไม่ได้พุ่งมาหาคุณตาใช่ไหม
มันไปพุ่งไปหาคุณป้าก่อนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะคุณตา
ตอนตอนนั้นหมาหมากำลังทำอะไรอยู่ฮะ หมามันกัดผู้หญิงมันตะปบผู้หญิงคนนั้น
เจ้าของเขาเขาดึงดึงมันไว้ไม่ให้มันกระโจนไปไหนอะ
แต่เขาเอาไม่อยู่มันก็วิ่งข้ามหาผม

ก็เลยกระโดดมาหาลุง

คือพอเอาไม่อยู่มันก็พุ่งมาใส่กระโจนใส่คุณตาเลย
ตอนแรกคุณป้าท่านหนึ่งตกเป็นเหยื่อนะ
แล้วก็โอ้โหเจ้าของมาห้ามไว้เจ้าของมาดึงหมาไว้ดึงบูบูไว้
บูบูหลุดอีกนี่ก็มากระโจนใส่คุณตาท่านนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไงเพื่อนบ้านอะไรแถวนั้นเนี่ยก็ต้องจับบูบูนะแล้วตอนจับ
เนี่ยก็โดนทั้งแบบมัดปากด้วยบีบคอด้วยกดลงกับพื้นด้วยค่ะ

ตอนนี้คุณดูสิมันตายแล้วนะ เอาน้ำราดตัวมันมันไม่ฟื้นแล้วนะฮะบูบูเนี่ยนะฮะ
แล้วเมื่อเช้านะนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ปรากฏว่าพอไปถึงเมื่อเช้าไม่มีคนอยู่คุณผู้ชม
ประตูบ้านก็ปิดด้วยเลยคุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟังค่ะว่า
บูบูตอนนั้นเจ้าของเขาก็วิ่งไล่จับอยู่แหละ
แต่ทีนี้ตอนนั้นพอคนเจ็บเดินมาบูบูมันก็คงตกใจแหละ

ต่างคนต่างตกใจหมามันก็เลยตะโกกระโจนคล่อมลุงเขาแล้วลุงเขาก็

นิสัยหมามันเป็นยังไงดุร้ายไหมครับ?
ไม่นะคะพี่ปกติเขาก็อยู่ในบ้านตลอด
เขาไม่เคยออกมาเลย ไม่เคยออกมานอกบ้าน
นี่ไงขนาดเพื่อนบ้านเขาบอกนะ

แต่เมื่อวานไม่รู้มันหลุดออกมาได้ยังไงนะ
แล้วมาเจอคุณป้าก่อนพอคุณป้าก็ตกใจคุณป้าหงาย
หลังล้มเนี่ยนะฮะเจ้าของวิ่งมาจับได้แล้วมันก็หันไปเจอคุณตาอีก
ก็พุ่งไปใส่คุณตาเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าทางฝั่งคุณป้าคุณตาเนี่ยยังไม่ได้แจ้งความ
แต่เดี๋ยวคงจะนัดเจรจาแล้วก็เยียวยาเรื่องเกี่ยวกับค่าเสียหาย
แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลระหว่างเจ้าของหมากับทางฝั่งคนเจ็บอีกครั้งหนึ่งด้วย